แต่มันยังมีการแถลงในรายจังหวัดด้วยเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสอบมีการเรียกว่าค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกต่างๆกันพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขที่สมุทรสาครกันหน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเขาเปิดเผยสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดรายใหม่
บ่ายสองโมงเขาออกมาแถลงนี่ค่ะคุณผู้ชมดูตัวเลข ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ
เป็นคนไทยเนี่ยห้าสิบเจ็ดรายเป็นต่างด้าวสี่ร้อยสี่สิบแปดรายและเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาโรงพยาบาลเองเนี่ยสามสิบหกรายค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในสมุทรสาคร สองพันสี่ร้อยหนึ่ง รายแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการนำผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าสู่ศูนย์ห่วงใยคนสาครที่วัดโกรกกรากแล้วค่ะ
มีผู้ติดเชื้อไปรักษาตัวเพิ่ม สี่สิบห้า ราย ยอดรวมของผู้ป่วยที่อยู่ในศูนย์นี้เนี่ยมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ราย จากที่รองรับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ รายนะคะ
เบื้องต้นเห็นว่าจะมีการนำเตียงมาเสริมอีกสามสิบเตียงด้วยเพราะดูจากจำนวนผู้ป่วยที่พุ่งขึ้นมาในวันนี้แล้วเนี่ย
น่าจะต้องมีการปรับมาตรการแล้วก็มีการเพิ่มเตียงกันเยอะเหมือนกัน ทีนี้จำได้ไหมคะ
ว่าก่อนหน้านี้ที่ทางผู้ว่าจะไปขอเจรจาเรื่องการตั้งโรงพยาบาลสนาม หรือว่าการตั้งเป็นศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ให้ผู้ป่วย
พำนักอยู่ตรงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทย
และชาวบ้านเขาเคยมารวมตัวคัดค้านกัน

ถ้าเอาผู้ป่วยเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันจะแพร่กระจายหรือเปล่า
ปรากฏว่าวันนี้สิบเอ็ดโมงนะคะ
ตัวแทนชาวบ้านรอบมหาวิทยาลัยเขามาประชุมร่วมกันอีกครั้งค่ะ

หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสำนักงานจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะ
มาหารือแล้วก็พูดคุยสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน
ก็อธิบายแล้วค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์ความจำเป็น
แล้วก็มาตรการในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของสมุทรสาคร

แล้วเราเนี่ยต้องควบคุมมันให้ได้
คุณผู้ชมน่ารักมากนะคะ
ในที่สุดชาวบ้านทุกคนพร้อมใจกันยกมือค่ะ

ยกมือยินยอมให้จัดตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ในพื้นที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทย
จังหวัดสมุทรสาครได้แล้วนะคะ
จากที่ก่อนหน้านี้คือรวมตัวกันคัดค้านหัวชนฝา
แต่เนี่ยพอมีการสื่อสารพอได้อธิบายได้พูดคุยหารือเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ย
ชาวบ้านทุกคนเขาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
ถ้าผู้ว่าได้ยินนี่น่าจะหายป่วยเร็วขึ้นเลยเหมือนกันนะ ส่วนทางด้านของจังหวัดระยองคุณผู้ชมคะไปดูที่ระยองกันหน่อยนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าค่ะก็แถลงสถานการณ์ระยองนะคะ
ยอดติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยวันนี้มีเพิ่มสี่สิบสามคน
ในจำนวนนี้มีสองคนเป็นพ่อค้าไก่สดชาวไทยกับชาวพม่า
ซึ่งเป็นพ่อค้าประดุกแล้วเขาอยู่ในตลาดแม่แดง
ซึ่งเป็นตลาดสดกลางเมืองระยอง
ต้นต่อการแพร่ระบาดของสองคนนี้ก็มาจากบ่อนการพนันเนี่ยแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมจนถึงสองมกราคม
ใครที่ไปที่ตลาดแม่แดงซึ่งเป็นตลาดสดกลางเมืองระยอง
ถือว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
รีบไปตรวจไปหาเชื้อโควิดซะว่าคุณติดหรือเปล่า

ทำความสะอาดไปเลยแล้วก็จะเปิดอีกทีเนี่ย
อังคารที่ห้ามกราคมนี้
รวมถึงใครก็ตามที่เข้าไปที่ธนาคารกรุงไทย
สาขาท่าประดู่และสาขานิคมพัฒนาระยอง

รีบไปตรวจหาเชื้อโดยเร็วด้วยค่ะ
เจอผู้ป่วยมากที่สุดอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ
ส่วนอำเภอวังจันทร์ต้องบอกว่าเก่งมาก
ยังคงเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่เดียวในจังหวัดระยองที่ยังไม่เจอผู้ป่วยเลย
แพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ สาธารณสุขจังหวัดระยองก็บอกว่า
ผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดรายที่มีอาการปอดบวมด้วย
แต่อาการทั่วไปก็ถือว่ายังทรงตัวนะคะ
โดยคุณหมอก็ให้การรักษาอย่างเต็มที่ค่ะ
นะคะนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็บอกว่าวันนี้ที่ตราดเนี่ยจากที่เมื่อวานไม่มีเลยใช่ไหมวันนี้มาทีเดียวสิบสองรายเลยและทั้งสิบสองรายเชื่อมโยงกับบ่อนพนันอีกแล้วค่ะ บ่อนพนันที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงนะคะ
ก็เป็นทั้งคนที่เดินทางไปเล่นเองแล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดผู้ที่เดินทางไปเล่น
เท่ากับว่าตราดเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแล้วยี่สิบสามรายซึ่งในจำนวนยี่สิบสองรายเนี่ย
เชื่อมโยงกับบ่อนการพนันหมดเลยค่ะ ส่วนหนึ่งรายเนี่ยเขาเดินทางไปทำบุญที่บ้านญาติในจังหวัดระยองแล้วก็ติดเชื้อมา
อีกสิบรายตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวนไทม์ไลน์อย่างละเอียดนะคะ
ตอนนี้สิงห์บุรีก็เลยต้องสั่งเข้มให้คนสิงห์บุรีทุกคนที่ไปสนามไก่ชนเนี่ย
ไปตรวจโรคโดยด่วนเลยเพราะถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีก็มีการตรวจหาผู้ป่วยเชิงรุกนะคะ
ตรวจสอบแล้วเนี่ยมีคนเดินทางไปสนามชนไก่ที่อ่างทองเนี่ยสี่สิบหกราย
เจอติดเชื้อแล้วสองรายนะคะคนแรกเป็นผู้ชายอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ไปที่สนามชนไก่ลำท่าแดงในจังหวัดอ่างทอง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
แล้วคนนี้เนี่ยนะเขาเป็นพนักงานโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม
เขามีบุคคลใกล้ชิดอยู่ในบ้านสองคนคือพ่อกับแม่
พ่อเนี่ยอายุ แปดสิบสี่ แม่เนี่ยอายุ เจ็ดสิบสอง ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยยี่สิบเจ็ดธันวาคมมันมีการประกาศของโควิดสิบเก้าแล้วเนาะ
ว่ามันออกมาระบาดอีกรอบนึงก็ยังเดินทางไปอยู่นะคะ
คนที่สองค่ะเป็นผู้ชายอายุสามสิบสี่ปีมีบุคคลใกล้ชิดอยู่ที่บ้าน
คือพ่อแม่แล้วก็หลานนะคะไทม์ไลน์ก็คือยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ไปสนามชนไก่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมไปชนไก่กับประชาชนที่
หมู่ห้าตำบลบ้านหม้ออำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
อะใครที่อยู่ใกล้คนเหล่านี้หรือว่าอยู่ในสถานที่พื้นที่เดียวกันเวลาเดียวกัน
ตรวจสอบตัวเองด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าลำปางก็แถลงข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองราย
ตอนนี้ที่ลำปางมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสามรายแล้วนะคะ รายที่สองกับรายที่สามเนี่ยเป็นชายไทย
แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายแรกมาก่อน
โดยยี่สิบห้าธันวาคมผู้ป่วยรายที่สองเนี่ยขับรถไปพร้อมกับผู้ป่วยรายที่สาม
เพื่อไปรับผู้ป่วยรายที่หนึ่งที่โรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขับกลับที่ลำปางค่ะ